ว่าบรรยากาศภาพรวมจะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
แต่กรกตบอกว่าไม่เป็นไรแบบนี้ยังถือว่าเรียบร้อยอยู่ในกรอบนะครับ
ก็วันนี้มีพรรคการเมืองมายื่นสมัครสอสอบัญชีรายชื่อ ห้าสิบสาม พรรคด้วยกันครับ
หลังจากกรกตใช้เวลาตรวจเอกสารหลักฐานการรับสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองวันนี้
ใช้เวลากว่าสี่ชั่วโมงนะครับเลื่อนจะแถลงข่าวแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะฮะ
นายแสวงบุญมีเลขาธิการกรกตแถลงภาพรวมการรับสมัครวันแรกบอกว่า
ได้ออกใบรับสมัครให้กับ สี่สิบเก้า พรรคการเมืองเรียบร้อยแล้วตามหมายเลขที่จับสลากได้
ขณะที่ตอนบ่ายนะครับมีพรรคการเมืองมายื่นสมัครอีกสี่พรรค
รวมวันนี้มีทั้งหมด ห้าสิบสาม พรรคการเมืองครับ
รายชื่อมาแล้ว สิบหก พักการเมืองรวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คนด้วยกัน
ส่วนความไม่พอใจที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของบัตรเลือกตั้งกันนะครับ
ทางประธานเลขาธิการกรกตครับขออภัย
เลขาธิการกกตระบุว่าเมื่อช่วงเช้าได้พูดคุยกับพรรคการเมืองหลายพรรค
ว่ากฎหมายให้กำหนดรูปแบบบัตรที่แตกต่างกัน
ระหว่างแบบแบ่งเขตกับแบบบัญชีรายชื่อ
ไม่ว่าจะเป็นแบบแบ่งเขตหรือแบบบัญชีรายชื่อ
จะให้หมายเลขอยู่ในหน้าเดียวกัน
นอกหน่วยในหน่วยเดี๋ยวจะติดประกาศแขวนไว้ในคูหา
เชื่อว่าจะทำให้มีบัตรเสียน้อยลงครับฟังเสียงครับ มี สี่สิบเก้า พรรคตอนภาคเช้าได้เบอร์ตาม ที่ ลำดับของการ สมัคร
ภาคบ่ายก็มีพรรคการเมือง มา ยื่น เรื่องยื่นเพื่อสมัครรับเลือกตั้งอีกสี่พรรคถอนเรื่องไปหนึ่งพรรคขณะนี้ ห้าพรรคนะครับมีพรรคการถอนไปหนึ่งเรื่องตอนนี้
มีพรรคที่จะอยู่ในเกณฑ์ในวันนี้นะครับ
ถ้าเอกสารเรียบร้อยก็จะมีณวันณขณะนี้ก็ ห้าสิบสามพรรคการเมือง